เป็นรับสวยเป็นเป็นหญิงแท้

ระหว่างที่เสียวอยู่มันก็จะโดโดโด

แบบว่าเหมือนจะแบบไม่ยอมแต่ก็ต้องยอมอะไรอย่างงี้ป
ยาบ้าค่ะเสียงใหญ่ไปเลย หรอ

Turn จากโฮเป็นแหม
มีพี่คนนึงเขารู้ว่าฉันจะมาสัมภาษณ์
เขาบอกว่าเธอมีแฟนเป็นฝรั่ง ยี่สิบ นิ้วจริงเปล่า?

จริงเขาบอก เลย เผลอๆจะเจอนะ

บ